แต่ว่าทนคิดถึงแฟนสาวไม่ไหวต้องขับรถไปหา
รู้ว่าเคอร์ฟิลล์ยังมีหรือไม่มีเพราะจริงเคอร์ฟิลล์มันไม่มีแล้วนะ
ยกเลิกแล้ว เออนะฮะกำหนดเวลาเคอร์ฟิลล์ไม่มีแล้วนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ จริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนจะมีการยกเลิกเคอร์ฟิว อ่านี่นะฮะ อืม
แต่ว่าน้องชายคนเจ็บเพิ่งจะนำคลิปนี้มาโพสต์
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ
เพราะว่าเรามีการยกเลิกเคอร์ฟิลล์ช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถูกต้องไหมฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีการตั้งด่านตรวจนะครับ
คัดกรองแล้วก็ด่านตรวจเคอร์ฟิลล์กันอยู่
ทีนี้ครับผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถกระบะมา
แล้วก็จะฝ่าด่านของด่านเคอร์ฟิลล์แห่งนี้
แต่ปรากฏว่าถูกรุมล้อมแล้วก็จับไว้
แต่ว่ามันไม่ได้จับเฉยไงคุณ
เขาอ้างว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายด้วยเห็นไหมเห็นไหม
เห็นกู้ภัยชกเขาเข้าไปไหมนะครับจนได้รับบาดเจ็บเลยนะฮะ
น้องชายของผู้ชายที่ขับรถเนี่ย

โพสต์ไว้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่ชายของเขา
แม้ว่าเหตุการณ์มันจะผ่านไปแล้วก็ตามนะครับ
ซึ่งอาการบาดเจ็บของพี่ชายเขาตอนนั้นก็คือเลือดไหลเต็มใบหน้าเลยนะฮะ
แล้วก็เจ้าตัวเองนะครับก็บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นด่าน
เพราะรีบขับรถจะไปรับแฟนสาว
แล้วก็ตัวเองก็ยอมรับนะคือดื่มเบียร์มาก่อนที่จะขับรถเหมือนกัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่สอบสวนนะฮะในเหตุการณ์นี้นะฮะ
ผู้ชายคนที่ขับรถได้พูดถึงแฟนสาวตลอดเวลา
โดยบอกว่าคิดถึงแฟนมากคิดถึงแฟนมากนะครับ
ฝ่ายหญิงบอกไม่ต้องไปหาเพราะว่าติดช่วงเคอร์ฟิลล์
แต่ตัวเขาเองทนคิดถึงแฟนไม่ไหว
ก็เลยต้องขับรถไปหาแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
เรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าจริงเขารู้นะ
กฎเคอร์ฟิลล์ห้ามออกจากบ้านช่วงเวลาไหน
แต่ตอนนั้นด้วยอารมณ์แห่งความคิดถึง
แล้วก็เรื่องของฤทธิสุราที่ทำให้ขาดสติไปเล็กน้อย
จนทำให้เขาพยายามที่จะฝ่าด่านเคอร์ฟิลล์จริง
แต่เขาก็บอกว่าตอนนั้นไม่เห็นด่านเพราะว่ารีบขับรถนะฮะ
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตัวน้องชายของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็เอามาโพสต์พร้อมข้อความบอกว่าก็ไม่พูดแล้วครับ
เรื่องนี้ดูเอาเองช่วยพิจารณากันหน่อย
สังเกตกู้ภัยแขนสักลายเตะพี่ชายผมจนสลบเลยนะครับ
แล้วก็ในคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ระบุนะฮะว่า
อย่าเพิ่งตัดสินเรื่องนี้จากคลิปแค่เท่าที่เห็นนะครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าช่วงต้นคลิปมันเป็นยังไง
ช่วงที่ยังไม่เกิดคลิปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็ช่วงท้ายมันเป็นยังไงนะฮะ
แต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นจริงว่าเจ้าหน้าที่ด่านทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็
น้องชายผู้บาดเจ็บบอกว่าอยากจะเอาผิดเหมือนกัน
อยากให้ความเป็นธรรมกับพี่ชายของเขาเหมือนกัน